อบจ.
เอาละครับมาสนุกสนานกันต่อนะครับและช่วงนี้คือช่วงขอตอบ
ช่วงขอต่อ
เป็นช่วงที่ทำให้ผมเนี่ยได้สร้างปัญญาได้ใช้สมองได้ใช้ความรู้
ที่มีอยู่ในเมืองกาลเนี่ย แล้วใช้ได้ถูกต้องไหม
เรามีเงินรางวัลให้ถึงหนึ่งหมื่นบาท

ให้ไปเลย สี่พัน บาท
เรียกว่าถ้าได้ครบหมดสามข้อรับ

แล้วทำไมต้องทำให้ยุ่งยากทั้งสามข้อ

ปัญญาของเราเท่าหางอึ่ง

ขอเรียนเชิญในอำเภอท่าม่วงอดิเทพกมลเวทค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ
ปกติแล้วจะมีกูรูเป็นแบบว่าแม่บ้านมา
แต่วันนี้ท่านนายอำเภอมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับอำเภอท่าม่วงเป็นอย่างดี

ครับเป็นคนที่ท่าม่วงไหมฮะ

เป็น

วันนี้เนี่ยความรู้เกี่ยวกับเรื่องท่าม่วง

มีแบบความชำนาญมากี่ปีแล้วอยู่ที่ท่าม่วงมากี่ปีแล้วฮะ

อำเภอจะมาเป็นกูรูให้ผมได้ยังไงเนี่ย

ชอบเสียพร้อมหรือยังพี่ยิ่งยงพร้อมนายอำเภอพร้อมไหมคะ พร้อมครับ

พร้อมแล้วคำถามข้อที่
คำถามข้อที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นของสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีและอำเภอท่าม่วง ค่ะ
ของฝากที่ขึ้นชื่อใครไปใครมาก็ต้องซื้อหานั่นก็คือบุญ เส้น ท่าเรือ วุ้น เส้น

คำถามข้อที่หนึ่งมาเลย
มีหนึ่ง สอง สามที่

จานไหนคือวุ้นเส้นท่าเรือครับ
เปิดทีละจานครับวิเคราะห์กันไปทีละจาน

สาม โอ้ย เฮ้ยไม่
ช่วยกันหน่อยนะ นึกว่าจะไม่เล่นซะแล้ว

จานที่หนึ่งเนี่ยผมดูว่า เอ่อ เส้นท่าเรือเนี่ยมันจะไม่ใหญ่แบบนี้

เออเฮ้ยโหอันนี้เหนียวมากเลย

เส้น ท่าเรือเนี่ยเป็นเส้นที่มีเหมือนเส้นผม คือจะไม่
ที่อยู่บนหัวแล้วทำให้หัวเราเจ็บ

อันนี้เรายังรับของนายเลยนะ

พี่ยงเคยกินวุ้นเส้นท่าเรือ

แสดงว่าต้องคุ้นชินพอสมควร
ด้วยความเป็นถั่วเขียวด้วยด้วยสี
เพราะฉะนั้นผมขอตอบว่า
หนึ่งสามสามหนึ่ง เสียงแตก

จานที่เป็นวุ้นเส้นจากท่าเรือคือ
จานที่สามค่ะถูกต้อง เก่งมาก
วุ้นเส้นของอำเภอท่าม่วงเนี่ย

เพราะฉะนั้นคนที่ลดความอ้วนต้องการสุขภาพดี

ริงเรื่องวุ้นเส้นท่าเรือขนาดนี้เนี่ย
นี่นายอำเภอหรือลูกเขยโรงงานวุ้นเส้นปลอมตัวมาล่ะครับ
เอาล่ะเอาล่ะถือว่าเก่งมากนะครับ
ปรบมือ ขอบคุณครับ ข้อแรกตอบถูกไปแล้วรับไปเลย สามพัน บาท มาถึง

ที่จะต้องให้พี่ยิ่งยงไม่งั้นเดี๋ยวท่านนายอำเภอเห็น แล้วพี่ยิ่งยงเป็น โอ้

ถึงคำถามของเรานะครับ ผืนไหนคือผ้าขาวม้าลายตาจักร
ผ้าขาวม้าลายตาจักเป็นผ้าขาวม้าลายโบราณของชาวหนองขาวเขาล่ะครับซึ่งสีดั้งเดิมเนี่ยจะออกโทนสีแดงกล่ำ
ถักทอด้วยลวดลายเป็นเอกลักษณ์มีการทอยกจนเกิดลายนูนไม่เหมือนผ้าขาวม้าทั่วไปนะ
ซึ่งหากนำผ้าขาวม้าลายตาจากสีดั้งเดิมมาเล่นเกมแล้วล่ะก็ดูจะง่าย
ลายลูกเขาเรียกลูกเต๋าไหม

หลายเล็กลายมันมันมีสีรู้สึกจะเป็นสามสีนะ
ตะกร้าที่สองเนี่ยเป็นสีเหมือนกับ
เสื้อที่เราใส่ไปทำไร่มันนะฮะ

เป็นลูกเต๋าลายถี่เหมือนกัน
สีมันจะเป็นสีคล้ายๆออกสีแดงสี ส้มสี
สีสารพัดสีอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
อีกสีหนึ่งเป็นสีเขียว
เป็นผ้าเหมือนไนล่อนเลยนะครับ
ผ้ามันไนลอนเลยอะสวย
แล้วตรงชายเนี่ยจะเย็บหมดเลย

ครับ พี่ ขวัญปิดขอปิดก่อนค่ะ ครับผม
ปิดเสร็จแล้วนะครับปิดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ

กระเทย ทำไมรู้

คือผ้าขม้าร้อยสีตาจักรเนี่ย

ปกติอื่นจะสองกอสามกอนั่นเอง
อย่างอย่างเนี้ยสอง อันนี้ผ้าหรือหญ้าฮะมีเป็นกอกอด้วย เขาเขาเรียก

คุณปรึกษาเสร็จแล้ว คุณ ตอบมาว่า หนึ่ง สองหรือสามผมผมตอบแบบ
ผมตอบตะก้าที่สาม
หมายเลขสามนั่นเอง ใช่ครับ แน่ใจนะ

ถูกต้องค่ะ
ข้อนี้เนี่ยตอบถูกยังไม่น่าเชื่อล่ะครับ
ว่าผ้าขาวม้าลายตาจักรอยู่ในตะกร้าที่สาม

ต้องเรียกว่าเก่งบวกเฮงจริงครับ

ท่านในอำเภอท่าม่วงเขานะ

ต้องยกให้กับคุณยิ่งยงเขาเลยล่ะครับ
สรุปเลย ข้อ สองเนี่ยตอบถูกไปนะคะครับ ผม

ทานพร วัดถ้ำเสือ มี รูปปั้นเสือ กี่ตัวครับ
ผมรู้ความสูงเก้าวาเก้าวาเนี่ยรู้
ฟุตเนี่ยรู้แต่เสือไม่ได้นับ ข้างบน
ลานนะข้างบนลาน ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนอยู่บนลาน
พี่ว่าจะมีกี่ตัววัดถ้ำเสือ
ผมเชื่อว่าคนไทยเองนั้นยึดยึดถือในตัวเลข ตัวกำลัง อืม
ถ้าเป็นคนจีนจะเป็นแปดแต่ถ้าเป็นคนไทยต้องเป็นเก้า
พื้นที่หน่อยเดียว พื้นที่ไม่มาก

เสือก็พอ ถ้าตัวตัวตัวตัวใหญ่ใหญ่นะ ใหญ่

แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ถึงเก้าผมผมว่าสาม

ถ้าคู่เนี่ยวางซ้ายวางขวา

คู่กันน่าจะเหลือแค่สองอันนั่นแหละ
ท่านนายอำเภอบอกว่า
คุณยิ่งยงบอกว่าสามคุณจะเอายังไง ผมผม
ผมเชื่อกูรูคนในพื้นที่สองตัวครับ สอง

รูปปั้นที่วัดถ้ำเสือมีกี่ตัว

ขึ้นชื่อว่าวัดถ้ำเสือก็ต้องมีเสือล่ะครับ

แต่ถ้านับเฉพาะลานหลวงพ่อชิมประธานพรด้านบนแล้วก็
ก็มีอยู่แค่สองตัวเท่านั้นล่ะครับ
เริ่มจากรูปปั้นเสือตัวใหญ่ที่ใครขึ้นบันไดมาก็ต้องเห็น
แล้วก็มีรูปปั้นเสือตัวเล็กอีกหนึ่งตัว
ที่อยู่ร่วมลานบุญกับหลวงพ่อชิมประธานพรนั่นเองล่ะครับ

กูรูเรารู้จริงจริงๆสรุปข้อ
แล้วลวงพ่อสามตอบถูกได้ไป๔๐๐๐บาท

อำเภอท่าม่วงเก่งมากได้
บาท